เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวตำนานความเชื่อ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าของสาวเมืองลับแหล่
ที่พบรักกับหนุ่มป่าตาน
ใครเคยได้ยินบ้างหรือใครไม่เคยได้ยิน

คนไหนไม่มีใบไม้ก็เข้าถ้ำไม่ได้

ก็ร้องไห้ผู้ชายคนนั้นก็ลงมา

ก็คุยไปคุยไปก็เกิดความรัก

เออเขาพูดถึงเรื่องเล่าตำนานความเชื่อไง
ที่สาวลับแลไปพบรักกับหนุ่มป่าตาน

ใช่ค่ะคุณนี่คือเมืองลับแลนะ

จริงเมืองลับแลเคยได้ยินอยู่แถวอุดิตนะ
แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะอยู่เพชรชบุรีนะคะ

เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าถ้ำแกรบนะคะ
อยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรีอย่างที่บอกไป
สาเหตุที่ชื่อว่าถ้ำแกรบเพราะอย่างนี้
เขาบอกว่ามันจะมีแกรบกองอยู่ในถ้ำกองหนึ่ง
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าแกรบเหล่านั้น
เป็นแกรบของชาวลับแลที่อาศัยอยู่ในถ้ำ อ๋อเหรอ
เรื่องเล่าของหนุ่มป่าตานที่หลงรักสาวเมืองลับแหล
เนี่ยนะคะเริ่มจากที่มีวันหนึ่ง
หนุ่มป่าตานเนี่ยเขาจะนั่งอยู่บนต้นตานสูงใช่ไหม
ก็จะมองเห็นลงมาด้านล่างแล้วก็เห็นหน้าถ้ำแกรบเนี่ย
จะมีผู้หญิงผู้ชายกลุ่มหนึ่งออกจากถ้ำ
และแต่ละคนเนี่ยนะเวลาเดินออกมาจะต้องซ่อนของบางอย่างเอาไว้ปากถ้ำ
พอกลับมาก็จะต้องหยิบของตรงนี้แล้วค่อยเข้าถ้ำไป
อ๋อเหรอหนุ่มปาตานมองลงมาแล้วสงสัยว่าเฮ้ย
เขาซ่อนอะไรกันเอาไว้ วันหนึ่งลองลงไปดู ไปดูตรงที่เขาซ่อนของ ครับ
เห็นมีอะไรเลยมีแต่ใบไม้ธรรมดานี่แหละก็เลยทิ้งไป
เย็นวันหนึ่งหนุ่มป่าตานเห็นสาวเมืองลับแหล่คนหนึ่งอะ
เธอนั่งร้องไห้ร้องไห้อยู่ที่หน้าปากถ้ำค่ะ
เธอก็เลยแบบหนุ่มเมืองป่าตานเนี่ยนะ
หนุ่มป่าตาเขาลงมาถามสาวเมืองลับแหลคนนี้ที่ร้องไห้อยู่บอกว่า
ร้องไห้ทำไม หญิงสาวบอกว่าเธอหาใบไม้ไม่เจอ
หาใบไม้ไม่เจอนั่นหมายความว่าเธอกลับเข้าไปในถ้ำเมืองลับแลไม่ได้

เพราะหนุ่มป่าตานโยนทิ้งไปไง
ไปมือบอลเอาของเขาไปโยนทิ้ง
ต้องก็เลยช่วยกันค้นหาจนสุดท้ายเจอค่ะคุณ
แล้วทั้งสองก็ได้พูดคุยกันจนถูกคอถูกใจ พบรักกัน แล้ว
เกิดเป็นตำนานความรักนะคะ
และเป็นตำนานที่ว่าชายหนุ่มคนนี้ได้เข้าไปอยู่ในเมืองลับแหล่
แต่เมืองลับแลเนี่ยเป็นเมืองที่คุณชนะอยู่ไม่ได้ ทำไม
ห้ามโกหก คุณอยู่ไม่ได้ อ้าว
ความจริงทุกประโยค ผมไม่เคยโกหกแก้ข่าวตรงนี้ก่อน

ใช่ผมไปบอกไม่หมดเท่านั้นเอง
แต่เมืองลับแลเขาเชื่อกันว่าห้ามพูดโกหก
แต่อยู่มาวันหนึ่งเขามีลูกด้วยกัน
หนุ่มป่าตานเนี่ยดันไปโกหกลูกบอกว่าแม่มาแล้ว
ทั้งที่แม่ยังไม่กลับมาค่ะคุณ
พอมีคนได้ยินก็เลยทำให้หนุ่มป่าตานถูกขับไล่อยู่ในถ้ำไม่ได้ต้องออกไป
และเขาได้ขมิ้นชันมาห่อหนึ่งด้วยนะ
ใส่สะพายใส่ย่ามไว้เนี่ยเห็นไหมย่ามหน้าถ้ำแบบนี้
เขาเริ่มหนักพอรู้สึกว่าโอ๊ยเป็นภาระจังเลยหนักจังเลยก็เครื่อง
ขมิ้นห่อนี้ทิ้งไปข้างทาง
พอไปถึงบ้านคุณรู้ไหมขมิ้นกลายเป็นทองคำนะ
แต่พอกลับมาหาอีกมันหายไปแล้ว
ไม่เจอแล้วค่ะเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้
คือเป็นตำนานที่บอกว่าชายหนุ่มคนนี้ต้องสูญเสียทุกอย่างไป
เพียงเพราะว่า เพราะว่าเขาโกหก
คือคำโกหกบางทีมันอาจจะทำให้บางคนสบายใจ

คือบางทีเนี่ยเหมือนเขาโกหกลูกว่าแม่มาแล้วให้ลูกหยุดร้อง
เหมือนคุณโกหกว่าจะกลับแล้วแต่คุณยังไม่กลับอะไรอย่างนี้
คือทำให้คนสบายใจแต่โกหกก็คือโกหก
คุณเข้าใจไหมคุณจะสูญเสียทุกอย่างจากสิ่งที่คุณโกหกไป
นี่ก็คือเป็นตำนานและที่มาและเรื่องเล่า
ก็คือสอนคนว่าอย่าโกหกกันนะคะ

ฟังแบบนี้แล้วคุณก็คงจะไม่อยากจะโกหกแล้วใช่ไหมคะ